รักมันไร้ซึ่งพรมแดงโอ้แน่นอนอยู่

ความรู้สึกของคนสองคนที่มีต่อกัน
เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องของอายุเนี่ย
มันยิ่งไม่เป็นอุปสรรคต่อความรักเลย

เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณค่ะ

เราก็ยิ้มตามนะมีความสุขตามไปด้วย
นี่คือพิธีมงคลสมรสค่ะ

ตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ระหว่างคุณพ่อนาคปรีวาสนา
นายกเทศมนตรีตำบลภูดิน

บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความรัก
ความอบอุ่นจากบรรดาแขกที่มาร่วมงานนะคะ

แห่ขบวนขันหมากมาสู่ขอเจ้าสาวนะคะ

กองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน

นำขันหมากเข้ามาสู่ขอเจ้าสาว
ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเลย
โดยมีค่าสินสอดเป็นเงินจำนวน

ก็มีพิธีการฟ้อนรำสู่ขวัญ
จากพนักงานเทศบาลตำบลภูดิน

ร่วมแชะภาพกันอย่างมีความสุข

ต้องบอกว่าอบอุ่นมากเลยนะคะ

มีความสุขยิ้มแย้มไปด้วยเห็นคนรักกันนะคะ
ความรักของทั้งคู่เล่าที่มาที่ไปให้ฟังก่อน

เกิดจากความที่เขาเป็นเพื่อนบ้านกัน
ก็ได้พูดคุยกันตามปกติถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบกันไปนะคะ
และทั้งคู่ก็เป็นโสดกันมานานแล้ว

ก็รู้สึกเออเหงาหัวใจเปล่าเปลี่ยวหัวใจจังเลย

จึงได้ตกลงปลงใจจะใช้ชีวิตคู่ในบ้านปลายชีวิตร่วมกัน

เพื่อที่ทั้งคู่จะได้ดูแลกันและกันไปตลอดชีวิตค่ะ
เพิ่งมาคบหากันเมื่อแต่ก่อนก็
มันก็อยู่บ้านสมัยก่อนก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันนะ
แฟนคุณแม่ประมอนก็เป็นผู้ช่วยผู้บ้านเป็นสารวัตรกำนัน
ก็ผูกพันกันเรื่องรักไข้กันมานาน
ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้มาแต่งงานกัน
ก็พอดีตกมาปีนี้ปีสัก สามสี่เดือน
ก็ไม่รู้ว่าโชคชะตาอะไรมันเกิดขึ้น
ก็เลยคิดสงสารว่าเราก็ไม่มีคนดูแล

ก็เลยเข้ามาก็มาถาม
ก็อยากจะเข้ามาดูแลท่านแต่สงสาร
แต่ก่อนก็แฟนท่านยังอยู่

ก็มีความผูกพันรักใคร่กันมานาน
ที่แรกก็ประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ย

ที่พ่อแกมา
ขอเลี้ยงดู
นี่ค่ะเป็นความน่ารักความประทับใจ

พ่อนาคยังบอกอีกนะคุณบอกว่าความรัก
มันไม่เกี่ยวกับเป็นเรื่องของอายุใดเลย

ที่มีให้กันในช่วงเวลานั้นมากกว่านะคะ

พ่อนาคจ๋าที่สำคัญทั้งสองท่าน
บอกว่ารู้สึกดีใจที่มีวันนี้นะคะ

ตราบนานเท่านานเห็นแบบนี้

รักกันแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ